ไปต่อกันที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเขาครอบครองต้นบอนสีขนาดยักษ์
แต่ว่าบอนสีที่ว่านี้จะหน้าตาแบบไหน

มาที่บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่ก็เป็นบ้านของคุณดันไนรำพึงนิดอายุห้าสิบสามปีคุณดูนี่
บ้านของคุณดันัยมีต้นบอนสียักษ์สายพันราชินีถึงสองต้นด้วยกัน สองต้นเลย
ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร

แล้วความพิเศษของต้นบอนสียักษ์ของพี่ดันัยเนี่ยนะคะจะอยู่ตรงที่ใบใบต้นบอนมีความใหญ่ ถึงหนึ่งฟุต
ใบหนึ่งฟุตอะคุณชนะเท่าแบบเท่าศอกอะนึกออกไหม นั่นน่ะสิ
แล้วสีสันของเขาดูสิคะสวยงามขอบใบมีสีเขียวสดแล้วตรงกลางเป็นสีชมพูแดงแบบเด่นชัดเลย
ก็นับว่าเป็นบอนสีที่หาได้ยากนะคะเขาว่าแบบนี้หาได้ยากมาก
พี่ดันัยก็เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังว่าในช่วงที่เขาซื้อดินมาถมยกระดับลานหน้าบ้านนะคะ
ก็พบว่ามีต้นบอนสีจำนวนสามต้นติดมากับดิน อืม ติดมากับดินเหรอ เออ
เขาก็เลยนำต้นหนึ่งไปให้ญาติแล้วก็เก็บอีกสองต้นนี้ไว้ และพอเวลาผ่านไปต้นบอนสียักษ์สองต้นนี้เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเขาก็เขาบอกงี้นะเขาก็เริ่มมีโชคเข้ามาเรื่อยๆ

แต่ถ้าคนที่เขาปลูกอย่างอย่าง ดิฉันอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าไม่อยากขายอะ ไม่ไม่ขายบ้างไม่ขายบ้างแต่บางอย่างมันรู้สึกมันไม่อยากขายเพราะมันมันเหมือนแบบเราเรา ปลูก มาเรา ดูแล มาอะไรอย่าง อืมเออแต่คุณขายใช่ไหม เออ เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ถ้าเรา